ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะ
คดีฆ่าหันศพและเผาอำพรางที่อายุทยานั่นเอง
เมื่อวานนำตัวไปชี้จุดทั้งเจ็ดจุด
จุดซื้ออุปกรณ์ในการฆ่าจุดฆ่า
จุดทิ้งศพจุดเผา

มีการควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุ
ก็คือนางสาววาสนาเข็มขาวอายุ สี่สิบสี่ ปี
จอยซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
แล้วก็นายอนันตชัยถิ่นชัยโยอายุ ยี่สิบสาม ปีหรือว่าเมฆนะครับ
ซึ่งนางสาววาสนาอ้างว่าเป็นหลานชาย
แล้วก็นายเมฆก็เรียกนางสาววาสนาว่าน้า
ทั้งสองคนเป็นผู้ต้องหาฆ่าหันศพ
นายสุบินเกรดฮิรันอายุ ห้าสิบสอง ปี ชาวจังหวัดนนทบุรี
อาชีพรับเหมาก่อสร้างและเอาศพไปทิ้งอำพรางนะครับ
โดยตำรวจได้นำหมายสารเข้าขอตรวจค้นที่บ้านพัก
ภายในซอยกาหลงห้าตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีก่อน
แล้วก็จับตัวทั้งคู่ได้ตั้งแต่ช่วงค่ำของวันที่สองมีนาคม
คือตำรวจก็ทำงานเก่งนะคดีนี้นะฮะ
ก็ตรวจสอบว่าผู้ตายเป็นใคร
ตรวจสอบได้จากชิ้นส่วนศพแล้วก็ลายนิ้วมือนะครับ
หลังจากนั้นก็ตามไปที่บ้านผู้ตาย
ไปเห็นรถของผู้ตายที่จอดทิ้งไว้ที่ลานจอดรถอยู่
แล้วก็ทีนี้ก็สืบจากรถเหมือนกันจนไปเจอภรรยานะครับ
และสอบปากคำภรรยาจนยอมรับสาภาพ
ว่าฆ่าผู้ตายร่วมกับหลานเนี่ยนะครับ

ตำรวจได้คุมตัวไปชี้จุดที่บ้าน

ก็ได้แต่ปิดหน้าปิดตาไม่ยอมพูดอะไรกับผู้สื่อข่าว
แต่สุดท้ายนะฮะก็เปิดปาก

บอกว่าสาเหตุที่เธอต้องทำกับสามีแบบนี้
เพราะว่าเธอก็ถูกกดดันนะ

กับชีวิตที่ผ่านมาถูกสามีเนี่ย
ทำร้ายร่างกายมาตลอดยี่สิบปี

เคยเอากาน้ำฟาดหัวเธอจนหัวร้างข้างแตกมาแล้ว

แค่อยากจะให้เขาออกจากบ้านไปเท่านั้น
คุณผู้ชมฟังเสียงของนางสาววาสนานะฮะ
ปมการก่อเหตุนี่อันนี้มันมาจากเรื่องอะไรครับพี่?

แทงเขาเนี่ยตอนนั้นเขายังมีสติ

ถูกเขาทำร้ายร่างกาย

ยี่สิบปีค่ะ ตลอดยี่สิบแล้วเหตุผลที่เขาทำร้ายร่างกายเราเนี่ยเขาทำไป
อะไรครับ เขาเป็นคนที่เป็นขี้โมโห ครับ จอยโถเอ้ยไปทำทำไม วันเกิดเหตุที่เราได้เตรียมการและคิด
ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดจะทำเลยค่ะ
ถือว่าเป็นการเปิดปากพูดคุยกับสื่อเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
เพราะว่าเมื่อวานเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อสองครั้งนะครับ
เมื่อกี้คือครั้งแรกณจุดที่ตำรวจพาไปทำแผน

แล้วก็ตอนที่เธอไปทำแผนอีกครั้งที่จุดเผาอำพราง
เธอก็ให้สัมภาษณ์สื่อแต่ก็เน้นย้ำว่า
ถูกสามีทำร้ายร่างกายมาตลอด ยี่สิบ ปีนะครับ
ส่วนเรื่องของการชำแหละศพนะฮะ
เธอก็สาภาพว่าทำในบ้านนี่แหละครับ
ก่อนที่จะชำแหละชิ้นส่วนแยกชิ้นส่วน
นำไปทิ้งตามจุดต่างในพื้นที่ของสองอำเภอ
คือบางปะอินกับวังน้อยในจังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
แล้วก็มีการเผาอำพรางโดยช่วงของการเผาก็ไม่ได้รอ
รอดูว่าชิ้นส่วนมันไหม้ขนาดไหนนะครับ

ซึ่งก่อนหน้านั้นมีผู้พบชิ้นส่วนมนุษย์นะฮะทั้งแขนขาและลำตัว ถูกนำมาทิ้งไว้ในที่รกร้างริมทางสองจุดในพื้นที่อำเภอวังน้อยและอำเภอบางปะอิน ค่ะ
นครศรีธุยานะครับซึ่งก็มีร่องรอยพื้นที่ถูกเผา
แล้วก็เมื่อวันที่พบนะฮะคือวันที่หนึ่งมีนาคม
ปรากฏว่าหนึ่งมีนาคมยังไม่พบชิ้นส่วนของศีรษะนะครับ
ทำให้ตำรวจต้องเค้นสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองราย
ว่านำศีรษะของผู้ตายไปทิ้งไว้ที่ไหน
ผู้ต้องหานะฮะก็รับสาภาพบอกว่า
นำศีรษะไปทิ้งไว้บริเวณริมถนนสายสามห้า

แต่จำไม่ได้ว่าจุดไหนแน่ชัด
เจ้าหน้าที่นะควานหาชิ้นส่วนสำคัญนี้คือศีรษะเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่คืนวันที่สองมีนาคมวันที่สามมีนาคมเมื่อวานนี้
จนกระทั่งตำรวจและทีมกู้ภัยยุธยานะครับ
สามารถที่จะค้นหาศีรษะของผู้ตายได้คุณ
บริเวณริมถนนสายสามห้าหกตัดจากถนนสายสาม
ปฐุมธานีบางปะหันตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอิน
ตามคำให้การของผู้ต้องหาที่บอกว่าอยู่ในสโขปนี่แหละ

โดยระหว่างการค้นหาก็ได้เบาะแสจากนายนรง
เปลี่ยนชื่นอายุเจ็ดสิบปีซึ่งเป็นคนเก็บขวดเก็บของเก่า
ที่เข้าไปเก็บขวดข้างทางแล้วได้กลิ่นแปลก
ก็เลยแจ้งจุดที่ได้กลิ่นกับเจ้าหน้าที่

พี่คนนี้บอกกลิ่นมันอยู่แถวทางนี้เท่าที่ผมจำได้นะ
ลองไปตามดูสุดท้ายเจ้าหน้าที่ไปพบชิ้นส่วนศีรษะ
อยู่บริเวณดังกล่าวจริงนะฮะอยู่ในร่องน้ำ
แล้วก็สภาพของศีรษะก็เริ่มเน่าเปื่อยแล้ว
เพราะว่าถูกทิ้งมาหลายวันก็มีร่องรอยไฟไหม้
เหมือนชิ้นส่วนอวัยวะอื่นนะครับ
แล้วก็ถูกสัตว์กัดแทะนะครับ
งไปประมาณแปดเมตรพบร่องรอยการเผาไหม้ในพงหญ้า

รวมถึงธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาท
ตกอยู่อีกหนึ่งใบด้วยนะครับ

ใช่สำหรับคดีที่มันเกิดขึ้น

เพราะว่าได้รับแจ้งคือวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ใช่ไหมคะวันที่สองมีนาคมสามารถตามจับคนก่อเหตุได้นะฮะ
ทีนี้เราก็ถามต่อว่าวิธีการทำงานของตำรวจตำรวจไปสืบได้ยังไง
ตำรวจบอกว่าคดีแบบนี้นะ

ก็คือรถคันที่ รถกระบะคันสีขาวที่มีคอก ขาวนะ
ที่ผู้ต้องหานำไปทิ้งศพตามจุดต่าง
เข้าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดสองจุด
และปรากฏว่าเอามาประกอบกันจิ๊กซอเวลามันไล่เลี่ยกัน
ครับคือ สี่ห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภา เฮ้ย

ก็เจอที่บางปะอินนะครับแล้วก็ตอนเช้าสักประมาณตีสี่ตีห้าเจอที่วังน้อย
นี่ไงคือระยะทางกับเวลามันได้กัน
แล้วสุดท้ายหักแล้วไปดูเลขทะเบียน
รู้ว่าใครเป็นคนครอบครองรถคันนี้แล้วสืบมาใช่ค่ะ
และที่สำคัญคือไอ้ช่วงส่วนแขนที่ถูกตัดออกมาครับ

ตำรวจไปตรวจลายนิ้วมือครับแล้วก็จนรู้ว่าเป็นสุบิน
นี่ก็คือจากที่มีทะเบียนเหมือนกันเพราะมีทะเบียนราช
ต่อเลยนะ อารมณ์กำลังกำลังต่อเนื่อง ต่อเลยฮะ
แล้วก็ยังอยากรู้ด้วยนะฮะว่าทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้
คดีหั่นศพที่เราพูดถึงไปนะครับ
นางวาสนานางสาววาสนาเนี่ยนะฮะบอกว่าอะไรนะ
ถูกทำร้ายร่างกายมา ถูกทำร้ายร่างกาย

แต่ไอ้เหตุซึ่งหน้าเนี่ยคือเห็นคือผัวพาเพื่อนมากินเหล้าในบ้าน
แล้วคราวนี้มีปากเสียงกันมีปากเสียงจนหลานชายนะฮะ
ในเมฆเนี่ยเข้ามา เข้ามาบอกว่า ถ้าผมไม่ทำแบบนี้เนี่ย
นางสาววาสนาจะเจ็บเจ็บหมายถึงอาจจะถูกทำร้ายอีก

นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยก็แทงชักเข้าไป ครับ
ตายครับสุบินตายสุบินตายนั่งเครียดกันสองคนนะหลาน

เขาตัดสินใจหั่นศพครับ

พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
มาติดตามคดีนี้แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ท่านเล่าเองเลยถึงพฤติการของผู้ต้องหาบอกว่า
วันเกิดเหตุวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ
สุบินขับรถกระบะมาที่บ้าน
เพื่อนมานั่งกินเหล้าด้วยที่บ้านนะฮะ
คือจนถึงสี่ทุ่มนะครับ
นางสาววาสนาเมียเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากับนาย
อนัทชัยหรือว่าเมฆหลานชายนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

แม่แม่โอ้โหพ่อพาเพื่อนมากินเหล้าเพียบเลย
แล้วก็ยังไม่กลับไปด้วยนะฮะ

ถ้าพาผัวพาเพื่อนมากินเหล้าเนี่ยมีปัญหานะฮะ
ตอนมาถึงเนี่ยยังเห็นสามีก็กินเหล้าอยู่กับเพื่อนอยู่
เข้าไปต่อว่าเลยต่อว่าแล้วไล่คราวนี้
ไล่ทั้งผัวไล่ทั้งเพื่อนเนี่ยให้ออกไป
พอเพื่อนออกไปหมดแล้วครับสุบินไม่ไปฮะ
ไม่ออกไม่กลับเถียงอยู่กับนางสาววาสนา
ในห้องโถงชั้นล่างในเมฆทนไม่ไหวนี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะหยิบมีดทำครัวมาแทงเขาที่ใต้ราวนมของซูบิน
เสียชีวิตล้มคว่ำลงไป ตกใจครับ
คือตอนนั้นทำทำเพราะว่าความบันดาลโทษะหรืออะไรก็ไม่รู้นะ
ครับนะฮะ นางสาววาสนากับในเมฆเนี่ย
นั่งสงบสติอารมณ์ครับคิดกันสิ ทำยังไงดีอะ
เนี่ยผัวตายแล้วเชื่อไหมครับว่านั่งคุยกันปรึกษากัน
หาทางออกอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมงวาสนาตัดสินใจไปซื้อถุงดำ
นี่แหละครับที่ร้านสะดวกซื้อโดยขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะฮะ
ร้านอยู่ปากซอย เออกลับมาครับมือหั่นในเมฆ ไปคนเดียวนะ
เอามีดสปาต้าที่มีในบ้านนั่นแหละ มาหั่นร่างชำแหละร่างของนายสุบิน
เป็นท่อนครับคุณผู้ชมครับในห้องน้ำแล้วก็เอาชิ้นส่วนแขนขาหกชิ้นเนี่ย
ใส่ถุงดำหนึ่งถุงศีรษะหนึ่งถุงแล้วก็ลำตัวห่อด้วยไวนิวครับ
ด้วยเชือกไนลอนสีขาวแล้วก็เอาขึ้นท้ายรถกระบะ
อย่างที่ภาพจำลองเมื่อกี้แสดงให้เห็น เออไปด้วยกัน แล้วก็ไปด้วยกัน
ไปตะเวนทิ้งพี่บุ๊คไปตะเวนทิ้งตามจุดต่างนะฮะซึ่งจุดไหนบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องปุ้ยเล่าให้ฟังต่อ มาดูการตรวจค้นบ้านที่เกิดเหตุก่อน ค่ะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตรวจหาหลักฐานนานกว่าสามชั่วโมงครับ
เจอคราบเลือดเจ็ดจุดฮะคุณผู้ชมครับขอโทษนะ
คือไม่ได้พูดจะให้มันมีความรุนแรงในข่าวหรืออะไรแต่จะยกตัวอย่างให้เห็น
คนทั้งคนเนี่ยนะ คือไปไปหั่นไปผ่าไปชำแหละเนี่ยเลือดไม่ใช่น้อยนะครับ
เลือดมันอยู่ตรงไหนบ้างมันอยู่ที่ห้องโถงชั้นล่าง
ซึ่งเป็นจุดที่มีการแทงกันที่ห้องน้ำที่เป็นจุดชำแหละ
ที่กำแพงห้องน้ำก็มีกำแพงบ้านก็มีนะครับ
โต๊ะเก้าอี้ใต้เก้าอี้มันมันเปลือเปื้อนไปหมดนะครับ
เกลือนไปหมดนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังพบเชือกที่คาดว่าคนร้ายใช้มัดห่อศพ
ถูกทิ้งไว้ที่รั้วข้างบ้านแล้วก็ถุงพลาสติกที่ซื้อจากนะฮะ
ไม่รู้ซื้อจากร้านสะดวกซื้อด้วยหรือเปล่านะฮะหรือว่าถุงพลาสติกที่อยู่ในบ้านนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงเก็บไว้ตรวจสอบฮะ
หลังจากนั้นครับตำรวจนำตัวนางสาววาสนากับนายเมฆ
ไปที่บ้านเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ข่าวช่วงเมื่อกี้เราเห็นคุณป้าท่านหนึ่งเพื่อนบ้านเรียกจอย
ไม่น่าทำจอยก็คือวาสนา
เนี่ยฮะเพื่อนบ้านยังรู้สึกแบบนั้นเลยนะครับ
คือ ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าสุบินเนี่ยผู้ตายเนี่ยอยู่กินรักกับนางสาววาสนามานานมากแล้ว
ลูกสองคนนะนะแล้วก็ไม่คิดว่าจอยหรือนางสาววาสนาเนี่ย

ฆ่าเขาตายยังหันศพเขาอีก โอ้เขารักมันนะเขาปลูกบ้านให้มันอยู่ มันยังฆ่าเขาได้อะจำไว้ มีเมียน้อยอะจำไว้นะอีเมียน้อยมันฆ่าตอนเมียน้อยเมียหลวงมันทะเลาะกันนะมันช่วยเมียน้อยตีอะ แล้ว เหรอ
ช่วยเมียน้อยตีเมียหลวงอะบ้านให้
อยู่ด้วยอะไรให้อยู่ด้วย หาเลี้ยงด้วย หาเลี้ยงด้วย อันนี้เป็นสินมาให้
ประหารชีวิตไปเลย
แต่ชาวบ้านบางคนก็บอกว่าเห็นคู่นี้ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ

ตำรวจเนี่ยนำตัวทั้งสองคนก็

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนี้ค่ะ

ก็คือหลังจากที่วาสนาหรือว่าจอยกับนายเมฆ

แล้วก็เดินเข้ามาบริเวณห้องโถงภายในบ้าน
บ้านจุดเกิดเหตุเนื่องจากว่าเป็นจุดที่ผู้ตาย
คือคุณสุบินกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่นะคะ
จนกระทั่งจุดนี้แหละเป็นจุดแรกที่เขามีปากเสียงกัน
แล้วนายเมฆหลานชายก็ใช้มีดแทงเข้าไปที่หน้าอกของนายสุบิน
จนกระทั่งนายสุบินเสียชีวิตจุดนี้ก็คือบริเวณห้องโถงนะคะ
จุดที่สองคือที่ร้านสะดวกซื้อปากซอยกาหลงห้าค่ะ
จุดนี้นางสาวจอยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปซื้อถุงดำ
แล้วก็ เขาชวนกันออกจากบ้านเนี่ยสักประมาณเวลาสองนาฬิกา
จากนั้นไปจุดที่สามก็คือสองนาฬิกาสิบห้านาที
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนราชพฤกษ์ค่ะ
โดยได้ขับรถกระบะมาจอดที่หน้าปั๊ม
แล้วรถกระบะที่บรรทุกศพมาเนี่ยก็เป็นรถกระบะชื่อของผู้ตายด้วยนะคะ
จากนั้นนางสาวจอยก็เดินลงไปซื้อน้ำมัน
ใส่แกลลอนมา หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
เพื่อที่จะเอาน้ำมันในแกนลอนไปจุดเผาอำพรางศพค่ะ
จุดที่สี่ตำรวจพาไปชี้จุดที่ริมถนนสามสี่เจ็ดบางปะอินบางปะหัน
ที่ทั้งคู่เอาชิ้นส่วนแขนขาของคุณสุบินมาทิ้งแล้วก็เผาตอนตีสี่นะคะ
ทีนี้ในอำเภอบางปะอินเป็นจุดที่ห้าค่ะ
ริมถนนสายสามห้าหกจุดนี้
ทั้งคู่นำส่วนของศีรษะคุณสุบินมาทิ้งไว้
แสดงว่าที่บางปะอินเนี่ยเขาทิ้งสองจุดนะคะ
จุดที่หกคนละอำเภอและคืออำเภอวังน้อย
ทั้งคู่ทิ้งชิ้นส่วนลำตัวของคุณสุบินตอนตีห้านะคะ
แล้วก็มีคำถามนะฮะทั้งคู่วางแผนไว้ล่วงหน้าหรือเปล่า
เพราะว่าจุดทิ้งศพแต่ละจุดมันเป็นจุดเปลี่ยว
แล้วก็เป็นป่าข้างทางเป็นทางรกร้างแบบนี้
เคยมาดูพื้นที่ไว้ก่อนไหมถึงจะก่อเหตุ
ทั้งสองคนก็เปิดปากกับสื่อบอกว่าไม่เคยมาดู
แต่ว่าตัวของนายเมฆเป็นคนขับรถแบ็คโฮ
แล้วก็ขับรถทำงานอยู่แถวนี้ด้วย

คือเขาจะพอรู้เส้นทางอยู่บ้างว่าจุดไหนเป็นจุดที่มีป่ารกร้าง

ทีนี้ครับสื่อซึ่งไปทำข่าวเยอะมาก
ก็จ่อไมค์ในการที่จะถามผู้ต้องหาทั้งสอง นะฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ถามผู้ต้องหาทั้งสองนะคะโดย เฉพาะนางสาวจอย ครับ ใช่ครับ

นางสาววาสนาบอกว่าก็ย้ำเหมือนที่ให้สัมภาษณ์
ในช่วงที่ไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่บ้านเลยฮะ
คราวนี้มาทำแผนตรงจุดทิ้งศพนางสาววาสนายังพูดเหมือนเดิม
บอกว่าที่ผ่านมาถูกสามีทำร้ายร่างกายเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
วันเกิดเหตุก็พยายามให้นายสุบินออกจากบ้านเท่านั้นเอง
คืออยากให้เขาออกไปนะฮะอย่ามาอยู่ในบ้านอย่ามากินเหล้าในบ้าน
แต่นายสุบินไม่ยอมออกนะฮะ แล้วก็ถูกนายสุบินเนี่ยทำร้ายร่างกายอีกนะครับตัวของนางสาววาสนาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน นี่ไงผู้ตาย
แต่ทีนี้นายเมฆหลานชายอยู่ด้วยนะครับแล้วก็นายเมฆเป็นมือแทง
นางสาววาสนาบอกว่าที่ผ่านมาถูกนายสุบินทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดเลย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เธอเจ็บแค้นเจ็บใจมากก็คือถูกทำร้ายร่างกายจนหัวร้างข้างแตก
เอากาน้ำฟาดเธอ นั่นก็ถือว่าเป็นเหตุรุนแรงแล้วเหมือนกันนะครับ ค่ะ
ส่วนตัวนายเมฆก็เปิดปากกับสื่อเหมือนกัน
บอกว่าในวันเกิดเหตุผมไม่ได้ตั้งใจฆ่านะ
ผมถือมีดสปาต้าออกมาขู่นายสุบินให้เขากลัวเท่านั้น
แต่ตัวนายสุบินเขาไม่กลัวเขาเข้ามาทำร้ายผมก่อนเขามาต่อยต่อยผม
ผมก็เลยต้องแทงสวนไป
และหลังจากนั้นมันคิดอะไรไม่ออกก็เลยต้องหั่นศพแล้วก็อำพรางศพ
ฟังเสียงทั้งของนางสาววาสนาแล้วก็นายอนาตาชัยหรือนายเมฆสองผู้ต้องหาหน่อยครับ

เขาเป็นคนที่โมโหร้าย โมโหร้ายมาก
แล้วเขาก็เคยตัวที่จะต้องมาทำร้ายร่างกายเราตลอดเวลา
ทำร้ายร่างกายเนี่ยรุนแรงถึงระดับไหนครับพี่
รุนแรงค่ะรุนแรงตลอดแล้วเราก็สู้เขาไม่ได้

หนักสุดเนี่ยเราเจ็บถึงขนาดไหนครับพี่
หนักสุดเนี่ยคือเอา กาน้ำฟาดหัวแตกแล้วไปเย็บโรงพยาบาลนนทเวศสิบกว่าเข็ม

แต่อยู่ด้วยกันมาตลอดนั่นแหละค่ะ วันนั้นคือเหลืออดแล้วใช่ไหมพี่ ฟางเส้นสุดท้าย ฟางเส้นสุดท้ายที่พี่ตัดสินใจคือยังไงคะ สุดๆแล้วค่ะ ใช่ค่ะมันสุดแล้ว
จริงไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นหรอกแค่อยากมาบ่อยเขาออกจากบ้านเท่านั้นแหละ
จริงไหมครับว่าเรามีการมาสำรวจพื้นที่ก่อนในการที่อำพลางศพครับ

แล้วเรามารู้จักจุดนี้ได้ไงครับจุดที่สามนะครับ
จุดนี้รู้สึกว่าจะต้องเข้าซอยมาแล้วถ้าหากว่าคนไม่เคยมาในพื้นที่ตรงบริเวณนี้
ทางก่อนไหมครับ ไม่ครับไม่

แล้วทำไมตอนนั้นเราถึงต้องเป็นคนเอามีดสปาต้าไปแทงเขาครับผม
ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาไปแทงนะครับผมแค่เอาไปขู่เฉย
ไปขู่แล้วแล้วไปแทงได้ไงครับแล้วพอ
เขาผมก็นึกว่าเขาจะกลัวแต่เขาไม่กลัวครับ
เขาบุกเขาบุกเข้ามาจะมาทำร้ายผมก่อนนะ
ผมก็ตอนแรกผมก็บอกให้แกถอยไปแกไม่ถอย
แกก็ต่อยผมต่อยผมผมก็ปัดปัด
ผมโมโหผมก็เลยแทงสวนกลับไปทีนึง แล้วปรึกษากับทางคุณวาสนาไงว่าจะฆ่าแล้วจะต้องหั่นศพ ก็ไม่ไม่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
แล้วก็ตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาไปควบคุมตัวต่อนะฮะ
แล้วก็เมื่อวานี้คือพี่สาวของนางสาววาสนา
คือพาหลานหลานคือใครคือลูกสาวลูกชายของนางสาววาสนากับนายสุบินเนี่ย เออ ครับ
คือสองคนเขามีลูกนะครับคือลูกสาวลูกชาย
พี่สาวของนางสาววาสนาพาหลานทั้งสองมาหานางสาววาสนาเป็นครั้งสุดท้าย
คืออยากให้มาเจอหน้าแม่เป็นครั้งสุดท้ายด้วยคุณ
โดยพี่สาวบอกว่าครอบครัวของนางสาววาสนานั้นยากจนนะฮะ
เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้ก็สงสารคือสงสารน้องด้วยคือนางสาววาสนาที่ก่อเหตุแบบนี้
แล้วก็สงสารหลานทั้งสองคนนะครับจากนี้ไปจะนำตัวหลานไปอยู่ต่างจังหวัด
ทีนี้ก็ต้องพาหลานมาลาแม่ก่อนนะครับ
ไปขอตำรวจบอกว่าลูกของนางสาววาสนาอยากเจอหน้าแม่
ได้คุยกับแม่ก่อนจะถูกจับดำเนินคดีนะฮะ
เขาเมาแล้วเขาก็อารวาสค่ะ อ๋อส่วนมากจะเป็นเรื่องอะไรของพี่

เหมือนคนโรคจิตนะคะบอกไม่ถูก

เขาก็เป็นมาตั้งแต่เขา

แต่ก่อนเขาก็มีฐานะดีอยู่
เขาไม่เคยเป็นคนดีนะคนนี้ที่เราเห็นเขาเขาจะเป็นคนแบบ

อย่าขวางอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขาพูดนี่จะต้องอย่างนั้นเลย
เห็นหน้าน้องก็ไม่อยากเงยหน้ามองสีหน้าเขา ใจมันเศร้าค่ะใจมนุษย์หู
ไม่อยากเห็นค่ะ ไม่อยากมองเห็นแบบ อันนี้ก็ไม่อยากเห็น
ไม่อยากมองเห็นคนที่เรารักเขากำลังมีความตกระกำลำบาก
คุณเข้าใจไหมไม่อยากเห็น นะครับ
เอาเป็นว่าผู้ต้องหาทั้งคู่ก็ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อปิดบังการเสียชีวิต
ประเด็นการแจ้งข้อกล่าวหาของตำรวจสพวังน้อยเนี่ยนะคะ
ก็มีการตั้งคำถามกันเยอะว่าถ้าเกิดว่าดูจากพฤติกรรมแล้ว

ไว้หรือเปล่าหรือว่าไปดูพื้นที่ในการทิ้งศพอะไรหรือเปล่า
เป็นการไตรตรองก่อนฆ่าหรือเปล่า
ทำไมไม่แจ้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนนะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งท่านก็บอกว่า

ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบมีหลักฐานเพิ่มเติม
จนสามารถที่จะเหมือนอัพเลเวล
แจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
คุณผู้ชมกรุณาแสดงความคิดเห็นเข้ามา
บอกว่าคนตายพูดไม่ได้
อีกท่านหนึ่งเหมือนจะระบายความรู้สึก
แล้วก็แนะนำด้วยบอกว่าเขาเองก็ถูกกดดันเหมือนกัน

แต่ใช้วิธีสงบจิตใจเอานะฮะ

ไปดูบรรยากาศที่บ้านของผู้ต้องหากันอีกสักครั้ง
หลังจากเกิดคดีใหญ่แบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
จากที่เคยมีมอเตอร์ไซค์แล่นขวักไขวนะครับ
ชาวบ้านปิดไฟนอนประตูเงียบกริ๊บนะฮะ
นอนก็ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะฮะ
กิมครับป้ากิมเป็นเพื่อนบ้าน
แล้วก็โอ้โหที่สำคัญคือนี่ป้ากิม
ป้ากิมอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านที่เกิดเหตุครับ

คุณนักข่าวเอ้ยดิฉันตกใจ

ปกติเขาก็ไม่ค่อยเปิดไฟอะไรกันอยู่แล้ว

มองไปก็ไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่
นะส่วนเด็กสิเด็กที่อยู่ในซอยตอนนี้พ่อแม่สบายใจเลย
ไม่กล้าออกจากบ้าน ไม่กล้าออกจากบ้านฮะ กลัวนะครับไม่ เด็กกลัว
กล้าออกไปเที่ยวไหนนะครับเย็นก็เข้าบ้านกันแล้วเพราะกลัว
เดี๋ยวกลับไปไหนมาแล้วกลับค่ำแล้วก็ไม่รู้ว่า กลัวภาษาเด็กอะคุณ
ผู้ชมครับก็แต่ป้าป้าก็บอกว่าก็คงเป็นอย่างนี้สักพักอะนะมันยัง
ใหม่อยู่เดี๋ยวพอผ่านไปก็คนคงจะลืมกันไปเองนะครับแต่ที่
ไม่ลืมคือคดีนี้เนี่ยอุกชะกันนะฮะแล้วก็ตามดูด้วยว่าผลของ
คดีนี้จะเป็นยังไง ครับ